หมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดนนทบุรีก็มีกลุ่มคู่อลิวัยรุ่นนะฮะ
ขี่รถไล่ล่าไล่ตีกันคุณผู้ชมทะเลาะวิวาดกัน
ถึงแม้ต่างฝ่ายจะต่างหนีไปได้แต่ว่าคนรับเคราะห์กลายเป็นชาวบ้าน
ค่ะรถที่เขาจอดอยู่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
ถูกรถของกลุ่มวัยรุ่นเฉียวชนได้รับความเสียหายครับ
ดูสิครับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เองนะครับโอ้โหไม่หลับไม่นอนนะฮะ
ไล่ตีกันไล่ทะเลาะกันนี่เสียงคนกรีดร้อง
ผู้หญิงคอยห้ามดึงผู้ชายเสื้อแดงเอาไว้เนี่ยนะครับ
ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวแถวบ้านเอื้ออทรวัดกู้สอง
ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตรงนี้เขาเรียกว่าตึกสี่สิบครับ
นะก็คนที่อยู่บนตึกน่ะถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้
เพราะโอ้โหเสียงคนเอะอะมะเทิงโวยวายอะไรกันยกใหญ่เลย
นะฮะวัยรุ่นวิ่งไล่รถกระบาดสีดำที่ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนนะฮะ
แล้วท้ายกระบะก็มีผู้หญิงนั่งอยู่สองคนด้วยมีวัยรุ่นผู้ชายเสื้อแดงอะ
คุณผู้ชมในมือเขามีปืนนะตอนแรกที่มีเสียงกรีดร้องกรี๊ดเนี่ยนะฮะ
เหมือนแบบเอาปืนจ่อแล้วอะนะฮะแต่ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย
ดึงเอาไว้เนี่ยดึงเอาไว้เนี่ยแบบคือไม่ให้ยิงอะห้ามเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ตะโกนอย่ายิงอย่ายิงอย่างนั้นนะครับฝ่ายกระบาดก็เลยเร่งถอยมาก่อน
แล้วก็เร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็วจังหวะเร่งเครื่องไปนี่นะฮะ
เฉียวชนรถของชาวบ้านซึ่งเขาจอดอยู่โดนไปหลายคันเลย
เขาไม่ได้รู้อะไรกับเหตุการณ์นี้เลยแต่ว่ารถของวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ
เฉียวชนเข้าไปนะหลังเกิดเหตุตำรวจสภปากเกร็ดไปตรวจสอบ
ไม่เจอใครแล้วครับเนี่ยรถคันนี้ดูสิฮะยุบไปเลย
เนี่ยอันนี้กระจกก็พังไปเลยแต่หลังเกิดเหตุไม่เจอวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ทิ้งไว้แต่ร่องรอยความเสียหายรถกระบะหนึ่งคันรถเก๋งหนึ่งคัน
นะฮะแล้วก็มีรถลายทางรวมแล้วประมาณสักสี่ห้าคันได้แหละครับ
นะฮะบางคันถูกชนท้ายยับบางคันก็กระจกข้างก็หายไป
เสียหายกันแบบนี้แล้วจะเอาผิดจากใครได้นะครับคนที่ถ่ายคลิป
ซึ่งอยู่บนตึกชื่อว่าคุณพลังพรบอกว่าตอนนั้นน่ะนอนอยู่นะ
ได้ยินเสียงมีเสียงคนทะเลาะกันก็เลยเรียกออกไปดู
นะเห็นแล้วว่ามีในกระบะเนี่ยเหมือนมีพยายามจะไล่ชนไว้
รุ่นห้าหกคนซึ่งอยู่ข้างล่างจากนั้นผู้ชายเสื้อแดงก็เลยถือ
ปืนวิ่งไล่จ่อทำท่าเหมือนจะยิงแล้วก็เหตุการณ์ก็ตาม
คลิปเลยทำให้คนขับรถกระบาดต้องขับหนีแล้วก็ชนดะไปเรื่อยเลย
ฟังคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้หน่อยครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ย รูดไป
แก๊งวัยรุ่นแล้วก็ไปโดนรถเขา
ก็เลยถ่ายก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ตามที่เห็นในคลิปเลยนะ

คือเบื้องต้นก็ยังไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในนี้หรือเปล่า
แล้วเป็นใครมาจากไหนนะเพราะว่าเห็นหน้าไม่ชัดก็เห็นมุมไกลสูงสูง
แต่ว่าแน่นอนนะฮะผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถทุกคันไปแจ้งความแล้วที่สภ.ปากเกร็ด

เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในมุมต่าง
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป